เจ้าของธุรกิจปลาร้าบองที่นี่ยิ้มแก้มปริเลย
รับปีใหม่ไทยเพราะว่ามียอดขายที่ดีเยี่ยมอย่างนี้เลย เตรียม
เหนียวรอเพราะจะ พาไปจ้ำเลย พา ไปจ้ำ ข้าวเหนียวเลยอะไปดูบรรยากาศของที่นี่กันหน่อยนะคะลูกค้าในพื้นที่แล้วก็ลูกค้าที่เขาจะกลับเข้าทำงานในเมืองกรุงเขากลับภูมิลำเนากลับบ้านก็จะหาของฝงของฝากติดไม้ติด่มือก็จอดรถแวะซื้อนี่ปลาร้าบอง ร้าน จ้ะ จ้ำ จ้ำ จุกๆเลย ใชเออ
คุณโหน่งปลาร้าบองของฝากดังของจังหวัดมหาสารคาม
ตั้งอยู่ข้างวัดมหาชัยตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
แต่ละคนเนี่ยเขาซื้อกันไปโอ้โหคุณไม่ได้กระปุกเดียวนะ
เวลาซื้อทีคุณซื้อของฝากคุณซื้อกระปุกเดียวเหรอ?
ซื้อเป็นสิบ มันจะมีโปรมันจะมีโปร ซื้อหลาย กระปุก
ใช่สำหรับปลาร้าบองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารที่มันถูกปากคนไทยในหลายภาค
ไม่ใช่แค่คนอีสานอย่างเดียวที่ชอบนะ
ใครหลายคนก็ชอบติดอกติดใจในรสชาติที่มันอร่อยแซ่บนัวลงตัวและรับประทานง่าย
แค่เพียงคุณมีไข่ต้มกับข้าวสวย อิ่ม คลุกปลาร้าบองปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลย จริง
หรือจะเป็นไข่เจียวอันนี้เข้ากันนะ ข้าวไข่เจียวกับปลาร้าบองอย่างนี้โอ้โหตายตายตาย ก็ดี
เจ้าของร้านโหน่งปลาร้าบองเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยเปิดขายมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามแล้วค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของมหาสารคาม ประชาชนเนี่ยมักจะเดินทางแวะมาซื้อปลาร้าบองไปเป็นของฝากประจำเลย
ปลาร้าบองที่ร้านเนี่ยเป็นแบบสุกนะคะมันจะมีหลายแบบนะคะนี่มีแบบปลาร้าเป็นตอนตอนตัวตัวเป็นไห
สำหรับยอดขายในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะคะยอดพุ่งนะรายได้วันละเป็นหลักแสนบาทเลย
เป็นแสน รายได้หลักแสนนะคุณขายปลาร้า

อนเงินจนแขนล้าเลยค่ะคุณค่ะ
เนี่ยเห็นไหมหลายคนขับผ่านแล้วเบรกเอี๊ยดเลย

จอดแล้วก็ลงไปซื้อเพราะว่าเป็นปลาร้าแบบรสชาติแบบว่ายังไง

เป็นแบบรสชาติที่ยังไม่ได้ทำการศัลยกรรม ก็คือดั้งเดิมนั่นเอง
ยังไม่ทำการศัลยกรรมว่าใจเป็นนั่นเดิม ก็ถูกแล้ว
ถ้าคุณชอบอะไรดั้งเดิม ที่สุดเลยที่สุดของวันนี้เลย

ยกให้ ยกให้ที่สุดของวันเลย

มีโอกาสก็ไปหาซื้อปลาร้าบองกันไป